ฟ้องกันแน่นอนแต่คนนี้ไม่ใช่ใครค่ะ

แต่ไม่ใช่พี่พศไม่ดีนะน่ารักน่าดูมากส่วนเรื่องนิกที่ไป
เพื่อนๆเนี่ยก็ให้กำลังใจด้วยอะไปฟังสักเล็กน้อยนะคะจากหนุ่มเจมส์พูดถึงพี่โพชแล้วก็น้องนิกหน่อยค่ะ พี่พศ สัญญาหมดไปแล้วครับ เพราะว่าผมเลิกกับพี่พศมาปีนี้เป็นปีที่เจ็ดแล้วครับ
เข้าใจผิดว่าเฮ้ยพี่โพสแบบ

นิกก็เป็นคนที่เริ่มเริ่มเข้ามาในวงการด้วยกันเป็น

ค่ะล่าสุดก็ยังฟ้องกันต่อไปนะคะ กลางเนาะ